นี่ขนาดโนรูยังไม่ได้เข้ามานะ
แต่ว่าบ้านเราก็ได้รับผลกระทบเหลือเกินค่ะ

มีภาพทั้งมุมปกติแล้วก็มุมสูงให้ดู
พนังกั้นน้ำมันโดนน้ำซัด
แล้วหลังจากนั้นน้ำก็ท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน

นี่ไงมุมปกติด้วยมุมสูงด้วยแบบนี้คุณผู้ชม
น้ำมันซัดมา พนังกั้นน้ำมันขาดค่ะครับ

นี่เป็นพนังดินกั้นน้ำเสียวนะคะ
บริเวณถนนสายราศีสไลโพนทราย
ไปยังบ้านดงเค็งที่หนองบัวดงอำเภอศิลาลาศ
แล้วน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรค่ะ

ที่บ้านหนองแห้วอำเภอราศีสไลด์ที่จังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็ที่ตำบลหนองบัวคงหนองบัวดงอำเภอศิลาลาศ
เมื่อวานนี้นะ โดยทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่าง

ก็ต้องเร่งหาแนวทางป้องกันการไหลทะลักของน้ำเยอะๆแบบนี้
แล้วก็ต้องเร่งซ่อมแซมส่วนที่มันเสียหาย
ให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วนะคะ

บางทีใครจะใช้ถนนสายนี้จะต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นแทน
ส่วนที่พื้นที่บ้านคุ้มหนองหมู
ที่ตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษ
กู้ภัยก็ต้องเอาเรือท้องแบนไปแบบนี้ล่ะค่ะ
ไปช่วยชาวบ้านช่วยกันย้ายข้าวของหนีน้ำ
หลังจากที่น้ำป่าจากเทือกเขาพนมดงรัก
ไหลลงลำห้วยสำราญแล้วก็ไปท่วมชุมชนต่างๆ
ถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยโดนน้ำท่วมสูงเป็นเมตร
นี่ต้องขนออกมาหมดเลยนะราวตากผ้าทั้งฟูกที่นอนเนี่ยนะคะ
ซึ่งชาวบ้าน ห้าสิบ กว่าหลังคาเรือนจาก เก้า ชุมชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
ดูสิบ้านชั้นเดียวนี่ไม่รอดบ้านสองชั้นอยู่ข้างบน
ก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินยังไงนะก็ต้องอบพยพออกมาก่อน
พื้นที่การเกษตรไม่ต้องพูดถึงค่ะได้รับความเสียหาย
เพราะว่าน้ำเข้าท่วมเต็มพื้นที่นะคะ

ส่วนที่อุบลราชธานีครับนายพงศ์รัฐพิรมรัฐผู้ว่า
ราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับพร้อมกับเหล่ากาชาติ
ลงเรือครับนำเรือท้องแบนตระเวนไปแจกถุงยางชีพ
ข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นนะไปกับทางด้านของทหารนะครับ
ให้กับชาวบ้านที่บ้านท่าบ้งมั่งนะฮะ
เพราะว่าถูกน้ำจากแม่น้ำมูลไหลเข้ามาท่วม
แล้วก็ติดอยู่ในบ้านออกไปไหนไม่ได้เลยครับ

เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คนแถวนี้เขาเป็นชาวนากันเนอะ

คุณผู้ชมตอนนี้เริ่มขาดแคลนอาหารการกินแล้ว
สำหรับเทศบาลเมืองวารินชำราบที่อุบลแล้วก็เทศบาลใกล้เคียง
เทศบาลตอนนี้มีผู้อพยพประสบภัยแล้ว สี่ร้อยหกสิบเก้า ครอบครัว
ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย กับสองคนครับ
รวมพื้นที่ถูกน้ำท่วมในพื้นที่ตอนนี้สี่อำเภอก็คือ
อำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบอำเภอสว่างวีรวงแล้วก็อำเภอพิบูลมังสาหาร
ทุกคนต้องอบพยพไปอยู่เต็นต์กันบนถนน
มีผู้อพยพไปแล้วสามสิบเก้าชุมชนเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดครอบครัวทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
ตอนนี้สถานการณ์ในแม่น้ำมูลที่กระทบกับภาคอีสานหลายจังหวัด
น้ำสูงขึ้นจากเมื่อวานสิบสี่เซนครับ
ทำให้น้ำสูงตอนนี้แปดเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
ล้นตลิ่งขึ้นมาแล้วสูงกว่าหนึ่งเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรด้วยกันนะครับ
นี่ดูอุบลไปแล้วนะคะพาไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
ฝนตกหนักสะสมมาตลอด
เราก็เพิ่งจะรายงานข่าวไปที่กำแพงประตูช้างเผือกที่พังถล่มมาใช่ไหม
นี่ให้คุณผู้ชมดูค่ะน้ำท่วมขังวัดโบราณสถานเก่าแก่อายุกว่าเจ็ดร้อยปี
นี่อยู่ในพื้นที่โบราณสถานเวียงกุมกามนะคะที่อำเภอสารพี
แล้วตรงนี้เป็นโบราณโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ก่อนจะสร้างเมืองเชียงใหม่นะ
ชาวบ้านก็เริ่มกังวลใจค่ะว่าเอ๊ะจะส่งผลกระทบจะเกิดความเสียหายไหม
เพราะว่าน้ำท่วมขังแบบนี้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ
ทีนี้คุยกับทางด้านผอ.กลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ค่ะ
ผอเทิดศักดิ์เย็นจุระ บอกว่าน้ำที่ท่วมขังวัดในเวียงกุมกามเนี่ยนะ
ไม่ได้มีผลต่อความมั่นคงแข็งแรงหรือว่าสร้างความเสียหาย
เพราะว่าทางกรมศิลปากรเองเนี่ยได้มีการเสริมความมั่นคงฐานราก
แล้วน้ำที่ท่วมอยู่แบบนี้เดี๋ยวจะเร่งสูบออกให้เร็วที่สุดนะคะ
เอาคุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมโรงเรียนคนตาบอดที่ขอนแก่น
เมื่อเช้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เมื่อเช้านี้เราไปสำรวจตรวจสอบดูนะคะ ครับ
ปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยยังไม่ลดลงยังมีน้ำสูงอยู่สักประมาณเมตรครึ่งนะคะ
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
โรงเรียนก็เลยประสานไปยังปภเขตหกขอนแก่นค่ะ
ให้เอาเรือท้องแบนให้เอารถบรรทุกขนาดใหญ่มาช่วยกันหน่อย
ย้ายนักเรียนคนตาบอดออกจากหอพักที่โดนน้ำท่วม
ซึ่งมีนักเรียนอยู่ประมาณสักสี่สิบคนได้ค่ะ
แล้วก็ต้องประสานกับทางผู้ปกครองให้มารอรับบุตรหลาน

ช่วงน้ำท่วมแบบนี้อยู่ที่โรงเรียนไม่ได้นะคะ

จนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายลงนะคะ